วานนี้สี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที
ย่อคลานตามมาแบบชำเรืองกล้องวงจรปิดหน้าบ้านอะ

ค่ะ นี่นะฮะอดีตสามีของเจ้าของบ้านนะครับ

บ้านหลังนี้คือบ้านของ กอยนะฮะกอยนี่เป็นหญิงสาววัยยี่สิบหกปีเธอบอกอดีตสามีเธอเนี่ยบุกเข้ามา
แล้วก็มีดกรีดคอเธอตอนเธออยู่ในบ้านกับลูก โชคดีเธอพยายามร้องขอชีวิต
แล้วเขายอมปล่อยตัวเธอไม่อย่างนั้นป่านี้อาจจะตายไปแล้วก็ได้
วันนี้คุณแซคนัทวินไปที่จุดเกิดเหตุนะครับบ้านพักหลังนี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ตำบลบ้านแหอำเภอเมือง ที่บ้านปิดนะฮะนี่ มีกล้องวงจรปิดติดอยู่หน้าบ้าน
มีข้าวของเครื่องใช้ของเด็กเล็กอยู่ที่บ้านด้วยนะฮะ ส่วนกอยกับลูกวัยสองขวบเนี่ย
เราถามไปแล้ว เธอบอกเธอไม่กล้าอยู่บ้านแล้ว มีบ้านนะแต่ตอนนี้ต้องไปเช่าบ้านอยู่
เพราะกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย เนื่องจากหลังจากก่อเหตุแล้วยอมปล่อยตัวเธอ
ทั้งที่กรีดคอเธอไปแล้วด้วยซ้ำเนี่ยนะ แล้วหนีไปเนี่ย นี่ยังจับไม่ได้เลย
ไม่รู้จะบุกมาอีกตอนไหนนี่เห็นไหมฮะ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลมา เธอบอกกรีดจริงๆนะเนี่ย
ถ้าไม่ร้องขอชีวิตนี่เขาไม่ยอมปล่อยนี่ป่านนี้ตายไปแล้ว คำถามก็คือเธอบอกว่า
มันหลายครั้งหลายหน แจ้งตำรวจไปแล้วตำรวจไม่จับให้สักที มาครั้งนี้นี่ก็หนีไป
เลยยังจับไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะย้อนมาวันไหน วันนี้คุณแซคนัทวินก็เลยไปที่สภ.เมืองอ่างทองนะครับ
ซึ่งทางกอยเองเนี่ยเธอก็ไปตามความคืบหน้าทางคดี แล้วก็แจ้งความเพิ่มด้วย เพราะเคยมีคดีที่แจ้งไว้ก่อนแล้ว
เธอก็โชว์รอยแผลให้ดูแบบนี้นะฮะบอกเย็บไปห้าเข็มนะครับ โชคดีไม่ลึกถึงหลอดลมนะ
แล้วเขายอมปล่อยไม่งั้นน่ะยุ่งเลยนะฮะ เธอบอกว่าเธออยู่กินกับผู้ชายคนนี้มานานแล้ว
จนมีลูกหนึ่งคนเป็นลูกสาวอายุสองขวบสี่เดือน ช่วงที่คบหาอยู่ด้วยกันก็ปกติดี
มีปัญหาตอนเธอตั้งท้องเนี่ยแหละช่วงเธอตั้งท้องเนี่ย ฝ่ายชายเนี่ยเริ่มไปติดยาบ้า
แล้วก็เริ่มมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่อยนะฮะวิวาทอะไรพวกนี้ถูกลงไม้ลงมือ
เธอตัดสินใจขอเลิกเมื่อสี่ห้าเดือนก่อน แล้วเธอก็มาเช่าบ้าน ที่เกิดเหตุอยู่
แต่อดีตสามีก็ยังพยายามมาง้อขอคืนดี เวลามาแล้วเธอไม่ยอมคืนดีด้วยง้อไม่สำเร็จ
ก็ทุบตีเธอทำร้ายเธอตัวเขียวตัวบวมไปหมดไปแจ้งความไว้หลายรอบ
แต่ตำรวจไม่เคยจับไปดำเนินคดีเลย ล่าสุดก็คือเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้
อดีตสามีเธอชื่อในตาย นะปีนรั้วเข้ามาในบ้าน พอบุกเข้ามาก็นี่ฮะได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนะ
คือมาทะเลาะวิวาสมีปากเสียงแล้วในตายก็ลากตัวเธอเข้าไปในห้องนอน
ซึ่งมีลูกสาววัยสองขวบสี่เดือนเนี่ยนอนอยู่
ก่อนที่ในตายจะชักมีดคัตเตอร์ที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยเอามาปาดคอเธอจนเป็นแผล
เธอก็พยายามตั้งสติพยายามพูดคุยกับเขาดีๆเพราะตอนนั้นเหมือนกับ
เมายาบ้า จนสุดท้ายเขาก็อาการสงบลงแล้วก็นี่ฮะภาพจากกล้องวงจร
ปิดเมื่อสักครู่นี้หกนาฬิกาห้าสิบสองนาที
เธอก็เกลี้ยกล่อมจนในตายเนี่ย ยอมออกไปเธอก็มาเปิดประตูหน้า
บ้าน แล้วในตายก็เดินหนีหายไปเลย เธอบอกนี่ ยังจะย้อนยังไม่ยอมไปนะเห็น ค่ะ
ไหมกว่าจะไปได้เนี่ยเธอบอกเธอก็ต้องใจดีสู้เสือไว้ก่อนเพราะว่า
ตอนที่เข้ามาเนี่ยแทบตายนะครับ อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยจัดการให้
หน่อยแจ้งความไปแล้วตำรวจบอกต้องรอหมายจับก็มีนี่ยังไม่จับ
ให้ก็หลายรอบ สุดท้ายเธอต้องไป เช่าที่อื่นอยู่อีกนะ ทั้งๆที่ต้อง
อยู่ก็ก็เช่าอยู่แล้วต้องไปหาที่เช่าใหม่อีกเพราะว่ากังวล
เรื่องความไม่ปลอดภัย เธอไม่อยากให้มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็น
แค่เรื่องปัญหาผัว เมีย หรือ ว่า เลิก กันแล้วแล้วไม่ยอมเลิก กัน หรือเสียว วาบเลยไหม ลึกไหม ว่าถ้าโดน หลอดอันนี้ใครครับเนี่ย อันนี้อันนี้
ปัญหาครอบครัว เพราะเธอบอกนี่มันคือสัญญาณเตือนนะ ว่าอนาคต
เธออาจจะ ตายก็ได้ โอ๊คไปเปิดเนี่ยมีมีมีต่อจากนี้ไหมหกโมง
โดนมาหลายรอบแล้วตำรวจก็นิ่งมาก ให้รอรอรออย่างเดียว
จนจนครั้งนี้ที่ต้องแบบว่ามาให้เป็นข่าวอะเพราะเราก็ทนไม่ไหว
เหมือนกันไม่รู้จะรออะไรรอตายก่อนเปล่าก็ไม่รู้อยากให้
ตำรวจอะไวกว่านี้ถึงอาจจะเป็นแค่เรื่องผัวเมียแต่ว่า
มันมันรุนแรงอะถ้ามันมันไม่ได้อะคือว่านิดหน่อยมันก็ไม่
ได้แล้วอะจริงไม่รู้ว่าจะรอดมาแบบนี้หรือเปล่าจริง
ขนาดโดนปาดคอแบบนี้เขาก็ยังต้องให้รอไม่รู้จะรอ

ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในระแวกบ้านหลังเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชม
ครับที่คุณแซคนัทวินไปสอบถามเนี่ยบอกตรงกันเลยนะฮะ บอก ค่ะ
ในตายอดีตสามีของกอยเนี่ย เป็นพวกที่ติดยาเสพติดนะเสพ
ยาบ้า แล้วชอบบุกมาบ้านของกอยตอนกลางคืน ซึ่งเวลามาเนี่ย
จะไม่มาเส้นทางทางเข้าของหมู่บ้านตามปกติ เพราะว่าตรง
ข้างบ้านของกอยเนี่ย ติดคลองมันจะมีป่าข้างบ้านอยู่มีทาง
ข้ามเล็กถ้ามาตรงนี้ไม่มีใครเห็นนะฮะแล้วการมาทุกครั้งเนี่ย
น่าจะเดินมานี่ เดินลัดเลาะมาลัดเลาะมา หรือไม่อาจจะมีใครมา
ส่ง ลงรถแล้วก็เดินข้ามลัดเลาะบุกเข้าบ้านเขา เมื่อหลายเดือน
ก่อนในตาย ก็บุกมาหากอย แล้ววันนั้นเนี่ยทะเลาะกันถึงขั้นแบบ
ดึงลากฉุดเขาออกมาหน้าบ้านมาตบมาตี จนชาวบ้านแถวเนี้ย
เห็นเนี่ยต้องไปดึงตัวกอยแย่งตัวกอยมาแล้วพาเข้าไป
หลบในบ้านของชาวบ้าน แต่ละครั้งที่มาเนี่ยทั้งรุนแรงและ

โอ้โหบ่อยจัดเนี่ยตรงหน้าบ้านหนูเนี่ยมันวิ่งมาตีกันตรงเนี้ยบอกประจำเลย
ผัวเขาติดยาบ้าไงเขาก็ช่วยกันแถวเนี้ยเขาช่วยกันจนเขา
ไม่อยากช่วยแล้วเพราะผัวมันนักเลงเขากลัวกัน อ่าช่วยจนไม่รู้จะช่วย
ยังไงแล้วอะชาวบ้านบอกอะ น่าเห็นใจผู้เสียหายมากนะคะ เอาหรือยังไง
เอายังไงทางตำรวจเนี่ยฮะวันนี้ทางคุณแซคนัทวิน
ก็เลยไปที่สพเนี่ยนะก็เลยถามความคืบหน้าทางคดีนะ
ครับตำรวจบอกก็ได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บก็คือนาง
สาวกอยแล้วนะในคดีล่าสุดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุ
มัติศาลออกหมายจับนะครับ ซึ่งผู้บาดเจ็บเองก็บอกว่าจะ
ยังไม่กลับไปอยู่ที่บ้านอย่างเด็ดขาดนะฮะ ก็ยังกลัว
อยู่นะคะ คือรอให้ตำรวจช่วยจับให้ก่อนก็แล้วกันเธอ
บอกไม่อย่างนั้นไม่รู้จะอยู่ยังไง เพราะนี่มันคือสัญญาณ
เตือนว่าเธออาจจะถึงตายได้
แล้วถ้าไม่ยอมไปจับสักทีนึงเนี่ยไม่รู้
ป่านี้ลอยนวลอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ย
คือไม่ใช่แค่เรื่องมาทำร้ายเธอนะเสพยาบ้าอีกอะ
จับให้ได้เถอะค่ะภาพหลักฐานอะไรก็มีเยอะแยะเนี่ย
โอ้โหหลายรอบแล้ว ค่ะ